คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
รวมถึงเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกอิเมอร์ซีฟให้ดูด้วย

ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักหกสิบได้นะ
กำลังจะเหมือนข้ามทางรถไฟเพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่ง

คือเรียกว่าข้ามตัดหน้ารถไฟเลยอะ
จริงที่สถานีรถไฟรังสิตนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาพยายามตะโกนบอกแล้วว่าระวัง

แต่เหมือนผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินหรืออะไร

คือไม่ได้ยินไม่เห็นไม่อะไรเลย
เจ้าหน้าที่ของที่รถไฟที่สถานีรถไฟ
ก็ต้องไปช่วยดึงแล้วก็รอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิด
แบบเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆไปดูคลิปภาพนะคะ
เนี่ยค่ะตามวงกลมสีแดงนี้เลยนะคะอาจจะไกลหน่อย
แต่จะเห็นชัดว่าเขาข้ามทางรถไฟแล้วรถไฟมา พอดีอย่าง นี้ โอ้โฮ

คือกระโดดลงไปเลยนะ
แล้วก็ผลักไปอีกฝั่งนึงอะ สามทุ่มกว่ากว่านะคะ
ตามเวลาเนี่ยค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดนะ อ่าสามทุ่มกำลังจะ
ครึ่งเนี่ยค่ะ คืนวันที่สิบสี่ กันยายน ในเพจ เฟซบุ๊ก
ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาแชร์คลิปนี้เอาไว้
นะคะแชร์หนึ่งเลยคือเตือนเตือนคนที่ไปจะขึ้นรถ
ไฟอยู่ตามชานชาลาสถานีรถไฟต่างๆต้องระวังต้อง
ฟังเสียงเตือนต้องฟังเสียงหวูดรถไฟสองก็คือที่
โพสต์เพราะต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยผู้ชายคนนี้
ให้รอดชีวิตมาได้อย่างบุดหวิด
นายพิเชษจูเจียมเป็นผู้ช่วยนายสถานีรังสิตค่ะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
ไปคุยกับนายพิเชษคนนี้นะคะ
อายุสี่สิบสี่แล้วค่ะ
เป็นคนที่ช่วยชีวิตผู้ชายวัยหก
ที่ข้ามทางรถไฟตามคลิปนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่า ตัวนายพิเชษเนี่ยนะ

ก็คอยให้สัญญาณคอยควบคุมอยู่ที่ชาญชาลา
แล้วรถไฟกำลังจะเข้าสถานี
เขาก็บอกผู้โดยสารว่าให้ยืนด้วยความระมัดระวังนะ
อย่าเข้าใกล้รางนะเพราะมันจะเกิดอันตราย
แต่คุณผู้ชมคะ จังหวะที่รถไฟกำลังมา
จังหวะที่เขากำลังประกาศเตือนผู้โดยสารว่าระวังนะ
รถไฟกำลังมานะมีผู้ชายคนนึงนะคะ
อายุประมาณหกสิบได้นะคะคือยืนฝั่งตรงกันข้ามกัน
แล้วเหมือนจะข้ามมาที่ฝั่งของเจ้าหน้าที่ยืนอยู่
ที่นายพิเชษยืนอยู่เขาก็ตะโกนบอกว่า
อย่าข้ามอย่าข้ามรถไฟกำลังมา
คือต้องบอกว่านายพิเชษสังเกตผู้โดยสารทั้งสองฝั่งสองฝั่งสถานีโดยตลอด
พอเห็นคุณลุงคนนี้ทำท่าเหมือนจะก้าวข้ามลงมา
เขารีบเดินปรีเข้าไปในระนาบเดียวกัน
แล้วก็ตะโกนบอกตลอดเวลาว่ารถไฟจะมาอย่าข้าม
แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ยินหรือไม่เชื่อหรือยังไงนะคะ
เขาข้ามนะคะคุณผู้ชมเขาข้ามมาแล้วรถไฟมันพุ่งมาพอดีอะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะนะแล้วนายพิเชษวิ่งไปช่วยแบบนี้ค่ะ
เอาจริงนี่ยิ่งกว่า ถ่ายหนัง อีก แบบ นี้เลย
คือในกล้องวงจรปิดมองเห็นไม่ชัดมันไกลแล้วก็จะ เห็นไกลๆหน่อย ค่ะ
เห็นภาพตัดไปว่าเออนายพิเชษวิ่งออกไปช่วย
แต่เห็นจังหวะชุดขาวพุ่งลงไปอย่างนั้นเลย
ภาพช่วยเหลือมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้เลยอะ
โอ้โหเสี้ยวินาทีนะคะรถไฟกำลังมาพอดีนะคะ
นายพิเชษบอกว่าคือใจไม่ได้นึกถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
แต่ใจคือเป็นห่วงผู้ชายคนนี้
เป็นห่วงผู้โดยสารคนนี้ว่าทำยังไงก็ได้
ให้เขาปลอดภัยให้เขาไม่โดนรถไฟชน
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ช่วยนายสถานีรังสิตนายพิเชษคนนี้นะคะ ผมก็เดินไปแล้วก็ตะโก
ลุงไม่ให้ข้ามนะครับแต่ ผมลุงไม่ได้ยินหรือยังไงผมไม่ทราบนะแล้วก็ก็ยังเดินยังเดินต่อ ผมว่ามันกระชั้น
คิดอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ผู้โดยสารปลอดภัยนะครับ นับถือหัวใจเลยอะ จริงๆนะต้องชื่นชมมากๆนะคะคือแบบ เหมือนสละชีวิตเลยนะ

คือตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณลุงวัยหกสิบคนนั้นน่ะ

อนหรือไม่เห็นรถไฟหรือยังไงก็เลยฝากเตือนนะคะ
ก่อนจะข้ามทางรถไฟต้องระวังอย่าใส่หูฟังอย่าเดินคุยโทรศัพท์
เพราะบางทีใส่หูฟังไงคุยโทรศัพท์ไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ยินเสียงเตือนไม่ได้ยินเสียงรถไฟกำลังมา
แล้วมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ครั้งนี้รอดมาได้แบบโอ้โห
วุดหวิดจริงจริงนี่ภาพอีกมุมหนึ่ง เนี่ยมุมเนี้ยจะเห็นเลยว่า
นายพิเชษนี่คือแบบโอ้โห เห็นไหม
ค่ะชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะ นับถือใจจริงๆค่ะ